เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปทานก๋วยเตี๋ยวกันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวผมพาไปทานร้านนี้เขาบอกว่าขึ้นชื่อลือชาเป็นอย่างมาก
แล้วที่สำคัญโอ้โหคนเยอะจริงเลยนะครับที่มุกดาหาร
ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณที่ว่านี้ตั้งอยู่ริมถนนสายมุกดาหารกุชินารายนะครับ
ใกล้กับที่ทำการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาคำชะอีที่จังหวัดมุกดาหาร
คนแถวนั้นรู้จักเป็นอย่างดีเป็นของคนคนนี้ครับ
นางสุพัตราพรศรีสุภาอายุสามสิบสี่ปีทำร่วมกับสามีชาวญี่ปุ่น
นี่ก็คือคุณฮิโรโคโรฮิโร

ขออีกทีขออีกทีขออีกที คุณอะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ คิโดโคโรฮิเดโนริ

คุณฮิ พอแล้วไหม
จะคุยเรื่องก๋วยเตี๋ยวมาอ่านแต่ชื่ออยู่นั่นแหละปะโถเอ้ย
เอ้า ลูกค้าเยอะมากร้านนี้คุณสุพัตราบอกว่า
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณมาได้ประมาณเดือนเดียวเองนะ
แต่ด้วยความที่ว่าชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็นพิเศษก็คิดค้นคิดสูตรขึ้นมา
คิดว่าน่าจะร่วมคิดค้นกับคุณสามี
คุณสามีเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม คุณคิโดโคโรฮิเดโนริ ชื่ออะไรนะ

จะบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาอาจจะมีสูตรราเมนไง
อาจจะมาผนวกเพิ่มให้น้ำซุปมันเข้มข้น
นี่ไงแล้วสุดท้ายเขาได้สูตรที่แบบเป็นสุดยอดเคล็ดลับของเขา
แล้วก็ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเขานี่น้ำซุปนี่อร่อยสุดยอด
แล้วก็สิ่งที่ใส่ลงไปมีทั้งหมูแดงปลาเส้นขาไก่ก็มี
แล้วเวลาต้มน้ำซุปเนี่ยเขาใช้เตาฟืนนะไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
เห็นไหมล่ะลูกค้าเต็มเลย มากันหมดเลยครับ

แล้วเขาบอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างคัดสรรมาเป็นอย่างดี
ตื่นไปจ่ายตลาดซื้อของเองตั้งแต่เช้าตีสี่
สามีนี่ก็น่ารักมากนะครับช่วยเปิดร้านแล้วก็เสิร์ฟ
ล้างชามให้ด้วยอีกต่างหากแหมอภิชาติสามีจริง
ขายตั้งแต่เก้านาฬิกาไปจนถึงสิบห้านาฬิกา
บางวันขายหมดเกลี้ยงหมดหม้อเททิ้งกันไปเลยทีเดียว
นึกว่าเททิ้งขายหมดนะครับบอกเลยนะ
เกลี้ยงเพราะที่นี่ขายดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
บาทก็คือพิเศษก็สี่สิบบาทธรรมดาก็สามสิบ
ห้าบาทปกติแวะเวียนกันไปทานได้ที่มุกดาหารนะครับ
ว่าไปแล้วร้านนี้มันมีความน่าสนใจที่ทำด้วยเตาถ่านใช่ไหมคะ
คือมันก็จะมีเอกลักษณ์ของกลิ่นของควันแล้วก็เครื่องแน่น
แล้วเขยญี่ปุ่นด้วยท้องร้องหมดแล้วอะคุณ

พอแล้ว เอาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า

มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นการผสมผสานทางวัฒน
มันก็ลงตัวอร่อยได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ